ผู้ชายคนนี้หายปริศนาสี่วันแล้วนะครับ
น่ากลัวคือเสื้อมีคราบเลือด
แล้วเหมือนมีรูคล้ายกับถูกยิงหรือเปล่า

เพื่อนเขาก็มาชวนเขาเนี่ยออกไปข้างนอก
เขาก็บอกเขาไม่ไปเพื่อนก็บอกว่าไปเถอะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
ทีนี้พอเขาไปปุ๊บเขาก็หายไปเลย
แม่เขาก็แบบสองวันแล้วลูกเขาไปไหนก็ไม่รู้
ไปตามที่บ้านเพื่อนคนที่เคยมารับ
ก็บอกไม่รู้ไม่ได้ร้อนใจไม่ได้อะไรนั่งกินข้าวไม่รู้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คุณผู้ ชมครับและ มิ้นฮะ เรามาตามหาผู้ชายคนนี้กันหน่อย อีกวันหนึ่งเขาก็ แบบมานั่งกินกันเนาะ
อายุ สามสิบห้า ปี ชื่อว่านายพดุงเกียรติสวัสดิ์เริ่มใหม่
ในพื้นที่จะเรียกว่านายตุดา ผู้ชายคนนี้นะ ค่ะ
นายตุดาสูญหายไปตั้งแต่ สิบสาม กันยายนหายตัวออกไปจากบ้าน
จนกระทั่งจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวครับสี่วันแล้วนะฮะ
ทางด้านของครอบครัวก็ออกตามหาครับ
ไปเจอเสื้อแจ็คเก็ตและรองเท้าแตะของนายตูดา
กลางไร่ข้าวโพดห่างจากบ้านเนี่ยสองกิโลเมตร
ที่น่ากลัวคือที่เสื้อฮะในวงกลมด้านบนเนี่ยมันมีเหมือนคราบเลือด
แล้วมีรอยคล้ายกับถูกปืนยิงเป็นรูทะลุ
รองเท้าแตะของตุดาก็ตกอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแล้วตัวตุดาหายไปได้ยังไง
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

จุดที่ไปเจอเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เจอรองเท้านั่นแหละฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเล่าให้ฟัง
บอกว่าสี่ทุ่มสิบสามกันยาเนี่ยเห็นว่ามีคนมาตั้งวงดื่มเหล้า
น่าจะเป็นนายตุดาร่วมวงดื่มเหล้านั้นด้วย
เห็นมีกระป๋องเบียร์มีกล่องข้าวซองขนมกินแล้ว
แล้วขยับออกไปสองร้อยเมตรก็ไปเจอรองเท้าคู่นี้
แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตก็คาดว่านั่นแหละครับเป็นของของตุดา
มีคนได้ยินเสียงดังคล้ายกับประทัดหนึ่งนัดด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าใช่เสียงปืนหรือเปล่าเขาเข้าใจว่าเป็นประทัดนะฮะคุณผู้ชม
แต่ชาวบ้านคนอื่นบอกว่าไม่ได้ยินครั้งเดียวนะได้ยินสี่ครั้งเนี่ย
แล้วได้ยินเหมือนเสียงคนร้องไห้ ชาวบ้านบอกแต่ไม่มีใครออกมาดูนะฮะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้จุดที่ไปเจอเสื้อกับรองเท้านั่นแหละ
เสียงร้องไห้ไม่พอได้ยินเสียงเหมือนกระบะหนึ่งคันแล้วมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันค่ะ
ขับออกไปจากจุดที่ไปเจอเสื้อแจ็คเก็ตและรองเท้าตกอยู่
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญที่ตำรวจก็คงจะต้องไปตรวจสอบนะฮะ
เรามีโอกาสได้ไปเจอเจอกับคุณศศิพัฒน์อายุ สามสิบหก ปี
คนที่โพสต์คลิปแล้วก็เป็นล่าม
ต้องช่วยแปลให้เพราะว่าครอบครัวของตูดาก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยง ค่ะ
คุณแม่แบวาอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นแม่ของนายตูดาครับ

คือพ่อตุดาก็เพิ่งจะตายไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
คืนวันที่สิบสามกันยาสามทุ่มแม่นอนดูทีวีอยู่กับลูกชาย
ตูดาตอนนั้นยังอยู่ในบ้านนะดูทีวีเป็นเพื่อนแม่ครับ
มีเพื่อนของตุดามาชวนออกไปกินเหล้า
ตอนแรกตุดาไม่เอาไม่ไปเพราะว่าพ่อเพิ่งตาย
ไม่อยากออกไปไหนมันยังไม่ดี นี่นะฮะ แต่ว่าเพื่อนก็ตื้อมากเลยอืม
สุดท้ายตุดาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามเพื่อนออกไปฮะ
เพื่อนชื่อว่าหนุหนุ คุณผู้ชมครับ
ตุดาขี่รถมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นก็หาตัวไม่เจอ
แม่กลัวว่าลูกจะถูกลวงไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
คือตอนนี้ไม่รู้จริงว่าลูกอยู่ไหน
ถ้ารอดขอให้เจอถ้าตายก็ขอให้เจอ

ไม่ค่อยเที่ยวค่ะเป็นคนตั้งแต่พ่อเสียนี่คือ
นอนอยู่บ้านทุกคืนเลย พ่อพ่อเสียได้เดือนกว่าเอง
ก็อยู่กับแม่ก็คือเป็นคนที่ดูแลแม่ทุกวันนี้ เล่าอะไรให้แม่ฟังไหมเกี่ยวกับมีเรื่องใครจะปองร้ายอย่างนี้ แต่คือนาตานี่มีเจ้าเลยปะกะแฮมาเออมาดาดลอน ไม่มีไม่เคยได้ยิน อืมจะตันหัว
ใช่ค่ะก็มีคนเสียงคนทำร้ายกันอยู่ตรงนู้น

แต่ทีนี้บอกเวลาก็คือลูกออกจากบ้านประมาณเวลานี้
ตรงนู้นก็เขาบอกว่าคนตีกันประมาณสี่ทุ่มกว่า

แล้วก็มามาประติดประต่อก็คือน่าจะใช่
เพราะว่ากลุ่มนี้เขาชอบไปกินเหล้าตรงนั้น
ทีมข่าวของเราออกจากบ้านของคุณแม่ครับ
ไปที่บ้านนายหนุหนุคือเพื่อนที่มาชวนตุดาไปกินเหล้า

ฮะ นูหนูให้การวกวนครับ
แล้วสุดท้ายก็ยอมรับว่าไปชวนมาจริงๆ
คุยกันหนูไม่ค่อยจะมั่นใจในข้อมูล

น้องสาวเนี่ยบอกว่าคือวันที่ สิบสาม กันยาเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่มาที่บ้านพี่
ตอนเช้าก็เพิ่งรู้อ้าวนั่นรถพี่ตุดาเหรอเนี่ย
มาจอดที่หน้าบ้านพี่ชายของหนูก็คือพี่หนูหนูเนี่ยนะ
แล้วขี่รถของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ที่พี่หนุหนุไปยืมมาเพื่อพากันไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อน
พอรุ่งเช้าพี่ชายมายืมมอเตอร์ไซค์ของน้องสาว
ไปรับตุดา เพราะเมื่อคืนนี้ตุดาไม่ได้กลับมาด้วยครับ
แต่พอกลับมาถึงพี่ชายบอกว่าเออพี่ไม่เจอตุดาเลยอะ
ไม่รู้หายไปไหนอันนี้ น้องสาวของหนูหนุเล่านะฮะอืม
ก็ไม่แน่ใจค่ะแต่แต่ที่เขาถามคือพี่ก็ถามเนาะ
คนอื่นเขาก็ถามว่าเจอไหมเออเจอไหมไปเอาไว้ที่ไหนอะ
แกก็บอกอย่างเดียวว่าไม่รู้ไม่รู้อีกค่ะ
พี่ก็รู้แค่นี้เพราะว่าพูดตรง
พวกเนี้ยมากันเนี่ยแบบพี่ก็นอนอยู่บ้านหลังนี้เนอะอืม
บางทีก็แบบเออมากินเหล้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่สนใจเพราะว่าเราดุเราด่าเขาก็ไม่ฟังแบบนี้ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันหรอก

น่าจะค่ะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ
นายหนูไปยืมรถของเพื่อนมาจริงนะฮะ
ก่อนที่จะพากันไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนอีกคนเนี่ยนะฮะ
ขณะที่ญาติของนายตุดาเขาสงสัยมากว่า
เอ๊ะมันมีโอกาสไหมว่ามันจะเป็นเรื่องหึงหวงหรือเปล่า
ตุดาเคยมีเมีย แล้วเมียเนี่ย ก็ไปมีสามีคนใหม่
นี่ฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเมียหนีออกจากบ้านสามีใหม่

ก็เลยโกรธหรือเปล่าโมโหไหมเข้าใจว่าเอ๊ะ
จะซบสมซานมาหาตุดาหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เมียเก่าของตุดาเคยมาอยู่กิน
แล้วก็เลิกรากันไปแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่
เราไปคุยกับแม่ของอดีตเมียตุดาครับ
แม่บอกว่าก่อนที่ลูกสาวจะหนีไปเนี่ยนะ
ผู้ชายคนล่าสุดก็คือสามีใหม่เป็นคนต่างด้าว
ทำร้ายร่างกายเอาปืนจ่อหัวยิงขู่หลายนัด
อันนี้แม่ของเมียเก่าตุดาบอกครับ
แล้วถามว่าอ้าวแม่แล้วสามีใหม่นี่
เขาจะมาเกี่ยวข้องกับการหายตัวตูดาไหมเนี่ย
แม่บอกไม่แน่ใจ เพราะอะไรรู้ไหมครับมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ ตัวของสามีใหม่ตอนนี้ หายเหมือนกันครับ
หายตัวไปเหมือนกัน แล้วหนักกว่านั้น อ้าว

ส่วนทางคดีครับตำรวจภูธรลี้บอกว่า
ยังเป็นคดีคนหายอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะฮะ

แล้วตัวของผัวใหม่ ของเมียเก่าตุดาเนี่ยอยู่ไหน

แล้วหลักฐานที่ไปเจอเสื้อแจ็คเก็ตที่เหมือนกับมีคราบเลือด
แล้วก็มีรอยเหมือนถูกปืนยิงแล้วก็รองเท้าแตะ
หูหนีบนั่นน่ะ มันมีข้อมูลอะไรที่สามารถขยายผลได้อีกไหม

จะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่ตำรวจยังไม่ฟันธงต้องรอติดตามครับ